เพื่อช่วยเหลือคุณยายคนหนึ่งอายุเกือบแปดสิบแล้ว

มิ้วคุณผู้ชมบางทีแล้วเหนื่อยกลับมา
คนเท่าคนแก่ก็จะกินข้าวเหนียวกับมะม่วงกับผลไม้กับกล้วยบ้าง
คุณยายคนนี้ไปเลี้ยงควายกลับมาที่บ้านด้วยความหิว
ก็ปอกมะม่วงแล้วก็กินกับข้าว

เจ้าหน้าที่พอรับทราบเรื่องปั๊บก็รีบมาช่วยเหลือปั๊มหัวใจเลย
แต่สุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ได้

แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณยายเดือนนะครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงคุณยายนอนหมดสติหายใจเองไม่ได้
ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจแบบนี้ก่อนจะส่งต่อไปโรงพยาบาล

สาเหตุการตายก็คือมะม่วงสุกติดอยู่ที่หลอดลม
ทำให้ขาดอากาศหายใจคุณหมอบอกแบบนี้นะฮะ
วันนี้ครับพี่ตินักข่าวของไทยรัฐทีวีครับ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่อง
ญาติญาติเพิ่งจะไปรับร่างของยายเดือนมาตั้งสวดบำเพ็ญกุศลที่บ้านครับ
ตั้งโลงไว้แบบนี้บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
พี่ติได้คุยกับตาแมมตาแมมอายุเจ็ดสิบห้าสามีของยายเดือนนะฮะ
ตาแมมคนนี้ครับบอกว่าอยู่กินกับเมียเนี่ยมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
อยู่กันสองคนลูกก็ไปทำงานต่างจังหวัด
เมียผมปกติแล้วเขาแข็งแรงนะจะมีโรคประจำตัวก็แค่เบาหวาน
ทีนี้เมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ดเมษาครับ ក្រាលខ្នង
ตาแมมกลับมาถึงบ้าน ตาแมมกลับมาได้ยินเสียงร้องของเมีย
อ้วอ้วอยู่แบบนี้ ตาแมมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อืม
ก็เลยช่วยไม่ถูกได้ยินเหมือนเสียงคล้ายกับอาเจียนนะฮะ
จนกระทั่งเฮ้ยทำไมหมดสติแล้วก็เลยรีบบอกลูกแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
ในเบื้องต้นทราบว่ายายเดือนเนี่ยเขากลับมาจากเลี้ยงควายด้วยความเหนื่อยบวกกับความหิวครับ
ก็ปอกมะม่วงสุกกินกับข้าวประทังความหิวนะ
จังหวะนั้นเองอาจจะติดคอหรือเปล่า
โดยที่ตาแมมเองก็เพิ่งจะกลับมาถึงบ้านก็ไม่รู้ว่า
มะม่วงสุกติดคอเมียไปร้องตะโกนขอให้คนมาช่วย
แต่กว่าจะช่วยนั้นก็สายเกินไปแล้ว
และอย่างที่บอกครับว่าสาเหตุการตายหมอบอกว่า
มะม่วงสุกติดหลอดลมทำให้ขาดอากาศหายใจ
ตาแมมบอกไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับเมียรักครับ
ลูกชายของผู้ตายครับคุณสุรศักดิ์บอกว่าคือแม่เนี่ยกลับมาจากเลี้ยงควาย
ที่ทุ่งนาด้วยความหิวแหละอาจจะรีบกินด้วย

หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้มีการแนะนำวิธีการช่วยเหลือชีวิต
กรณีที่มีอาหารติดคอก็มีการสาธิต
คือนอกจากเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือคุณยายก่อนหน้านี้แล้ว
ก็เห็นว่าพี่ติเองเขาก็ช่วยสาธิตด้วยนะฮะ
ให้ตาแมมได้ดูให้ชาวบ้านได้ดูว่า
ถ้าเกิดว่ามีคนอาหารติดคออีกจะต้องทำยังไง

คือโอบรัดจากด้านหลังนะฮะระหว่างตรงช่วงเนี้ยฮะ
ช่วงกลางระหว่างลิ้นปี่กับสดือแล้วก็กดลงไป

เผื่อว่าถ้าหากว่าบ้านไหนครอบครัวไหนเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
จะได้ช่วยได้ทันและช่วยอย่างถูกวิธีครับ

เขย่าไม่ไหวนี่ เอาช่วย

ต้องเขย่าแบบนี้
เขย่าแบบนี้จนว่าตัวพี่เขาอาหาร

มัน กระเฉาะออกมา

แบบนี้จริงแล้วต้องแบบนี้นี่แบบนี้

เนี่ยแรงมันจะส่งขึ้นมา
ใช่ครับเนี่ย

ก็
คุณผู้ชมจะได้รู้

ก็สาธิตกับคุณสุรศักดิ์ลูกชายของยายเดือนนะฮะ
ร่างยายเดือนครอบครัวจะทำพิธีเผาวันจันนี้
ล่าสุดหัวหน้าชุดปฏิบัติการฉุกเฉินหน่วยกู้ชีพเทศบาลตำบลบ้านบัวครับ
บอกว่ากรณีของยายเดือนเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
ด้วยความที่ญาติญาติเองก็ไม่รู้ว่ายายเป็นอะไรก็เลยแจ้งไม่ถูก
พอบอกไม่ถูกเจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยเหลือไม่ตรงจุดด้วย
เชื่อว่าถ้าช่วยได้ทันถ้ารู้แต่แรกจะยื้อชีวิตและทำให้ยายเดือนมีลมหายใจต่อไปได้ครับ
พร้อมกับย้ำอีกครั้งว่ากรณีของอาหารติดคอ
ควรจะต้องเข้าไปด้านหลังผู้ ป่วยเอา มือประสาน กัน เป็น ที่เกิดเหตุ ก็จะมี
ให้มืออยู่ตรงกลางระหว่างลิ้นปี่กับสดือแล้วรัดมือให้แน่น
เขย่าขึ้นลงประมาณ ห้า ครั้ง หรือจนกว่าอาหารที่ติดอยู่นั้นจะหลุดออกมา
ถ้าทำแล้วไม่มีชีพจรก็ให้ปั๊มหัวใจ
เขาก็สาธิตแล้วก็ย้ำอีกครั้งวิธีการก็ไม่ได้ต่างกับที่พี่ติสาธิตให้ดูเมื่อกี้นี่ฮะ

เราควรจะต้องมีติดตัวเอาไว้ทุกบ้านครับ
กำนะครับ นิ้วโป้งวางที่ลิ้นปี่